ไงข้างบนอะตรงเขากำลังรูปเลยน่ะ

เป็นหัว ทะลุไปครับ แล้วก็เป็นตูดด้านนี้ อันนี้เป็นขา ท่าทางเขาเหมือนยืนยังไง อย่างเงี้ยทำไง
นะ ทำได้ เหมือนหันหลังนี่เนาะ ใช่ครับ ถ้าดูมาจากด้านไกลๆนะครับ จะเห็นแบบ
ขาเขาจะ ลงไปข้างล่างเนี่ย แล้วหัวเขาจะอยู่เนี่ย ถ้าดูข้างๆนี่จะเหมือนคนเลยครับ อ๋อ

ตัวเดียวไม่เอา เอาสามตัว ไม่เอานะสามตัว